เรื่องการตรวจสอบนาฬิกาหรูของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่พบว่ามีอยู่หลายเรือนนะครับ
แล้วก็ไม่ได้แจ้งบัญชีทรัพย์สินหนี้สินไว้กับปปช.
ล่าสุดมีการอ้างถึงว่าการที่มีนาฬิกาใส่อยู่หลายเรือนนั้น
ก็เพราะว่ามีการเล่นแชร์นาฬิกากัน
เรื่องนี้อดีตนายทหารหลายคนก็ออกมาพูดนะครับว่าไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน
ขณะเดียวกันประธานปปชระบุว่าพลเอกประวิตรได้ส่งหนังสือชี้แจงเรื่องนี้มาสองรอบแล้วนะครับ
โดยหากพบว่ามีประเด็นเพิ่มเติมก็ต้องขยายเวลาในการรวบรวมข้อมูลมากขึ้น

ค่อนข้างชัดเจนว่าท้ายที่สุดแล้วร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต
หลังจากที่มีความเคลื่อนไหวของหลายส่วน
ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
ไม่เว้นแม้แต่ฝ่ายการเมืองทั้งพักประชาธิปัตย

กังขาต่อบทบรรยัติเฉพาะการ

ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการดำรงตำแหน่งต่อไป
ของกรรมการปปชชุดปัจจุบัน
เนื่องจากบทบัญญัติในร่างกฎหมายฉบับนี้
ยกเว้นให้กรรมการปปชที่มีลักษณะต้องห้าม
คือเคยเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
กรรมการองค์กรอิสระมาก่อน
ยังสามารถดำรงตำแหน่งต่อไปได้
ซึ่งหมายถึงพลตำรวจเอกวัชลพลประสานราชกิจ
ประธานปปชและนายวิทยาอาคมพิทักษ์
กรรมการปปชที่พ้นจากตำแหน่งทางการเมือง

ล่าสุดวันนี้นักร้องเจ้าเก่าอย่างนายศรีสุวรรณจัญญา
เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
ยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรี
ศูนย์รับเรื่องราวร้องเรียนธรรมเนียบรัฐบาล
เพื่อให้นายกรัฐมนตรียื่นต่อสารรัฐธรรมนูล

และหากไม่ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่
ก็จะเดินหน้าเอาผิดฐานละเว้นปฏิบัติหน้าที่ต่อไป
ขณะที่ประธานปปชยืนยันว่าไม่กังวลต่อกรณีดังกล่าว
แต่ดีใจหากส่งให้สารรัฐธรรมนูลตีความ
เพราะหากประเด็นนี้ยังคงคุมเคลือ
ก็จะทำให้การทำงานในอนาคตมีปัญหา
และหากผลคำวินิจฉัยออกมาในทางลบ
เพราะยังมีกรรมการอีกเจ็ดคนคอยทำหน้าที่อยู่
อีกหนึ่งประเด็นร้อนคือนาฬิกาหรู
ของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ที่ในวันนี้ปรากฏภาพนาฬิกาเรือนที่ ยี่สิบสาม
ซึ่งไม่ปรากฏในบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน
ที่แสดงต่อปปชที่มีการอ้างถึงที่มา
ว่ามาจากการเล่นแชร์กันในหมู่นายทหารและนักธุรกิจ
โดยนายวีระสมความคิดเลขาธิการเครือข่ายประชาชน
ต้านคอรัปชันมองว่าเป็นเพียงข้อแก้ตัวที่ฟังไม่ขึ้น
ซึ่งภาคประชาชนจะไม่ปล่อยไว้อย่างแน่นอน
ขณะที่ผลเอกชัดชัยสาริกัญญะรองนายกรัฐมนตรี
หนึ่งในอดีตนายทหารระบุว่าไม่เคยได้ยินเรื่องแชร์นาฬิกามาก่อนเช่นกัน
เอานาฬิกาหรูมามาแชร์กันในกลุ่มที่อยู่ด้วยกันแบบสลับกันใส่เลยทำให้ดู ไม่ทราบครับไม่ไม่ไม่ไม่ทราบ
แต่ผมก็ไม่ได้ไปแชร์อะไร เลยไม่ทราบด้วย
สอดรับกับคำตอบของพลเอกกิติศักดิ
รัฐประเสริฐเลขาธิการสมาคมภาคีเครือข่ายธรรมาภิบาล
ที่ยืนยันว่าไม่เคยได้ยิน
ดังนั้นรองนายกรัฐมนตรีต้องมีคุณธรรม
และมีความซื่อสัตว์ในตัวเอง

พร้อมเตือนว่าผลเอกประวิทย์ต้องหยุดได้แล้ว
เพราะไม่เช่นนั้นจะทำให้รัฐบาล
ซึ่งเปรียบเสมือนเรือจมทั้งลำ

ต้องเลิกเกรงใจผู้มีพระคุณหรือพวกพ้อง